ไปต่อกันที่หมอช้างทศพรกันบ้างดีกว่านะ

อันนี้เป็นความเชื่อทางโหรศาสตร์นะคะ
เขาบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย

ส่งผลกระทบถึงคนในหลายราศีด้วยกัน
จะมีราศีไหนที่โล่งใจ
ราศีไหนจะต้องมวลท้องระแวดระวัง
รวมทั้งเคล็ดลับไหว้พระเสริมดวงเฮงดิฉันไปมาแล้ว
ไหว้แล้วแคล้วคลาดเรื่องร้ายไปฟังหมอช้างกันเลยค่ะ

แล้วก็คนที่ดาวเสากำลังจะย้ายเข้านะครับ
พวกที่มีเฮก่อนนะครับย้ายออกแล้ว
ก็คือราศีเมทุนและราศีธนู
คุณไปดูมาเลยชีวิตสองสามปีที่ผ่านมามีแต่เรื่อง
ผิดหวังอกหักเสียใจสูญเสีย
ครบทุกเรื่องจะไปแล้วฮะ
มีนาคมนี้ ฝากนิดเดียวคือว่าช่วงจะไปเนี่ยหนักหน่อย
ภาษาดวงเขาเรียกว่าดาวมันถีบออก
ผู้ที่เป็นน้องใหม่ที่ดาวเสาเข้าใหม่เลย
ก็คือราศีกรกฎแล้วก็ราศีมังกร
ราศีนี้เนี่ยต้องฝากนิดหนึ่งก็คือว่า
บังเอิญเดือนมีนาคมนี้มันไม่ได้มีดาวเสาดวงเดียว
คุณเจอทั้งดาวเสาร์และดาวอังคารเป็นคู่แห่งการปะทะ
เป็นคู่แห่งอุบัติเหตุการผ่าตัดการเจ็บป่วย
ต้องเตือนเลยเพราะเดือนนี้เดือนมีนาคมจะแรงมาก
คือดาวเสาร์ที่เรากลัวสุดคือเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย
ตอนนี้ถ้าเราจะระวังดีที่สุดคือการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล
เพราะว่าใครที่กังวลว่าจะมีปัญหาก็บอกให้ทำบุญกับโรงพยาบาล
ถวายพวกยาสามัญหรือว่าบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล
บริจาคโรงศพช่วยเหลือศพที่ไม่มีญาติก็ได้
ส่วนเลิกในการสวดวันที่สองคือแปดโมงสี่สิบเอ็ดนาที
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดาวเสาเริ่มเคลื่อนราศีเข้ามา
ทำบุญกันแล้วก็ทำตัวเองให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันด้วย
จะได้ห่างไกลจากโรคภัย

คุณไปได้ของอะไรดีมานี่คุณต้องกระซิบบอก
มีของเด็ดเคล็ดลับหมอช้างก็แนะนำมา